คุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยครับ
รถจะข้ามไปเนี่ยมองซ้ายมองขวาหน่อย

เพราะไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ไปชมคลิปครับ
คนขับรถร้องเสียงหลงเลยอะ ค่ะ เราเห็นภาพใจหายแทน
มันใจหายแทนคือขับมาตรงเลนขวาใครจะคิดว่าจะมีรถ พ่วงข้างแบบนี้ตัดหน้า
รถพ่วงข้างตอนแรกเนี่ยก็อยู่ริมซ้ายสุดนะ
เดี๋ยวสักพักเนี่ยพอเข้าไปใกล้เขา จู่ๆมาซะอย่างนั้นอะ
และใกล้มากเลยนะแล้วเขาเบี่ยงเลนมาแบบนี้คุณ
เนี่ยอยู่ดีหักปุ๊บนี่ฮะ แล้วตามที่คุณผู้ชมเห็นนะ
คนขับรถพ่วงข้างไม่มองไม่มองขวาไม่มองหลังเลยว่ามีรถมาหรือเปล่า
ใช่ไม่ ไปเลย ไปเลยแต่มันโชคดีอย่างหนึ่งคือ ไปเลย ไม่เหลียวมองมาเลย
ตรงเกาะกลางเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จมันเป็นดิน ค่ะ
ลอยปุ๊บกระแทกลงไปมันมันคือดินก็เลยแบบ
สามารถจะซัพพอร์ตแรงกระแทกได้ระดับหนึ่ง
เหตุการณ์นี้เขาโชคดีเขาไม่ตาย กระจกด้านหน้ารถเนี่ยแตกละ
เออแต่ใครอยู่ในเหตุการณ์นี้ก็ต้องตกใจอะ
นะฮะก็ถือว่าชนคนอะนะค่ะนะฮะก็อันตรายมากครับ
อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคือปาดหน้าแบบกระทันหัน
แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่รถคันนี้เขามีกล้อง
มันก็เห็นชัดเจนว่ารถคันนี้ข้างหน้าเนี่ย
เขาก็ตัดหน้ามานะฮะพุ่งชนอย่างแรงจนร่างของคนขี่
คนที่นั่งในพ่วงข้างเนี่ยกระเด็นรอยขึ้นไป
แทกพื้นคนละทิศคนละทางคนขับรถเก่งเจ้าของคลิปก็บอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสี่มกราคมบนถนนสายสองศูนย์
ก่อนถึงอำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมาดูภาพนี้ดิ
เนี่ยลอยตัวปิวเลยคุณผู้ชมตีรังกาเลยนะฮะ
คือถนนเนี้ยเพิ่งจะมีการขยายจากสองเลนเป็นสี่เลนค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขี่ตัดมาข้ามเกาะกลางถนนจะไปเข้าซอยอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่ยอมสังเกตว่ารถเขาวิ่งมาทางตรงเลนขวาด้วยความเร็วครับ
ก็ชนกันอย่างแรงจนทั้งสองคนที่อยู่ในมอเตอร์ไซค์นั้น
กระเด็นจนบาดเจ็บสาหัสแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นกับเสียชีวิต
ตอนนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งไปดูจังหวะเขาเรียกว่าจังหวะสยองคุณผู้ชมดูนี่
ซิ่งกันมาปาดปุ๊บนี่คว่ำเลย คว่ำเลย
พยายามจะมาเบียด เห็นไหมมีคนกลิ้งอยู่กลางถนนชักดิ้นชักงออยู่
อยู่กระบะหลังหล่นลงมา แล้วรถถลายไปไกลมาก นี่ล้อรถอีก อืมนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่กระบะสองคันเขาขับซิ่งกันมาจริงแล้วมีสามคันนะ
เป็นกระบะที่บรรทุกของมีคนนั่งอยู่ข้างหลังด้วย
ที่คันสุดท้ายจะเสียหลักไปเกี่ยวกับรถเก่งที่เขาขับอยู่เลนขวาอยู่แล้ว
แล้วก็ตัวเองก็พลิกคว่ำไปคนก็ตกลงมาถลายรถเองก็ตะแคงถลายไปอีกประมาณสักไกลเหมือนกันนะครับ
หลังกระบะมีคนสามคนปิวกระเด็นตกลงมาบาดเสียวนะ
ไปฟังคลิปของของรถคันที่ถ่ายไว้ได้นะฮะ
นั่นไง เรียบร้อยไปเลย อุ้ยอุ้ยชักชัก อุ้ยอุ้ย โอ้ย อุ้ย แม่อย่าอย่าอย่า
อุ้ยรถไปไกลเลยอะอุ้ยดูล้อรถสิ
แล้วไอ้คนข้างหน้าที่มันไปมันเห็นพวกมันไหม

แล้วเลยเล่นไป นู่น โอ๊ยโอ๊ย ออกมาแล้ว

เนี่ยไงเป็นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลยพวก

นี่เห็นไหมจังหวะแบบกล้องจับได้พอดิบพอดี

บอกทุกอย่างครับเนี่ยก็แข่งกันมาไปเกี่ยวเขาเนี่ยฮะ
สุดท้ายก็จังหวะตอนรถคันนี้ไป

ถูกต้องถูกต้องนะฮะก็เป็นกระบะสามคันแข่งกันมา
คันแรกคันที่สองผ่านไปคันที่สามแซงไม่ได้ก็ปาดเข้าไปไม่พ้น
โดนไปชนเข้ากับรถเก่งคันสีดำจนพลิกคว่ำแบบนี้แหละครับ
เจ้าของคลิปก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดบนถนนพระรามสองครับ
ตำบลบางกระเจ้าอำเภอที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
ในคลิปก็มันจะมีการพูดคำอาจจะหยาบคายบ้างเขาเขาตกใจนะ

สะบดออกมาก็มีเซ็นเซอร์ไปแล้วเมื่อสักครู่นะฮะ
แต่ว่าเธอเองก็ไม่ได้หยุดรถช่วยเพราะว่าตกใจมาก
ต้องรีบพาลูกไปไปหาหมอด้วยนะฮะ
แล้วก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ให้ต้องการเป็นหลักฐานทางคดี
เผื่อคนโดนชนจะเอาคลิปนี้ไปไปแจ้งความได้
ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบแล้วแหละ
ไม่ได้ลงไปดูแต่ก็โทรบอกเจ้าหน้าที่แล้ว

เป็นการเตือนสติคนขับรถทุกคนต้องระวังให้ดีนะฮะ
เพราะว่าคุณอาจทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนก็ได้